พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครครับ
ในขณะที่เราอยู่ในช่วงเวลาที่จะชี้ชะตาว่า
การระบาดของเชื้อจะควบคุมได้หรือไม่
ถึงแม้ว่าผมจะไม่มีอำนาจสั่งการให้ทุกคนหยุดทำงาน
แต่ผมจะขอร้องให้สถานที่ทำงาน
ที่สามารถให้พนักงานทำงานที่บ้านได้
หรือหยุดงานเป็นการชั่วคราว
รวมถึงขอให้งดจัดกิจกรรมต่างๆ
ที่จะทำให้มีผู้คนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก
งดร่วมกิจกรรมที่ไม่จำเป็น
ตลอดจนงานเลี้ยงสังสรรค์ต่าง
ดังนั้นขอทุกท่านได้ให้ความร่วมมือกับผม
ด้วยการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
ล้างมือ และไม่ไปยังสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่นนะครับ
ผมจึงขอความร่วมมือจากทุกๆท่านและทุกภาคส่วน
ให้ความร่วมมือเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า
และเพื่อให้การควบคุมโรค ดำเนิน ไปด้วยความ มีประสิทธิภาพ
ผมขอให้ทุกสถานที่เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
รวมถึงร้านอาหารต่าง
เปิดจำหน่ายอาหารแบบซื้อกลับไปบ้านเท่านั้น
สำหรับห้างสรรพสินค้าและตลาด
ให้เปิดได้เฉพาะในส่วนของการจำหน่ายอาหาร
และสินค้าจำเป็น ในการดำรงชีวิตประจำวันเท่านั้น
ซึ่งพี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนก
หรือกักตุนสินค้าและอาหารกันนะครับ
ผมขอยืนยันว่าท่านจะซื้ออาหารและของใช้จำเป็นได้อย่างพอเพียงครับ
นอกจากนั้นยังขอความร่วมมือปิดสถานที่อื่น
ที่เป็นแหล่งรวมตัวของคนจำนวนมาก
ที่มาอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด
ซึ่งจะมีประกาศในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้
สำหรับมาตรการดังกล่าวนี้จะมีผู้อำนวยการเขต
คอยควบคุมกำกับดูแลทุกสถานที่
ให้ดำเนินการตามมาตรการอย่างเข้มข้นและจริงจัง
หากพบว่ามีสถานที่ใดไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการดังกล่าว
ให้รายงานต่อผม โดยตรงเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อประจำกรุงเทพมหานคร
พิจารณาปิดสถานที่นั้นๆ ตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ
จะลดจำนวนผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวให้น้อยลง
เพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างผู้ใช้บริการภายในขบวนรถ
ไม่ว่าจะเป็นรถระบบล้อรางเรือทั้งหมดเลยนะครับ
เพื่อจะลดโอกาสในการแพร่เชื้อ การแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า

พี่น้องประชาชนที่ใช้บริการจะต้องรอรถนานขึ้น
แต่เพื่อความปลอดภัยของท่าน
และควบคุมอัตราการแพร่เชื้อโรค
ผมจึงอยากจะขอให้ทุกท่านเข้าใจ

และหวังว่าผู้ประกอบการขนส่งมวลชน

จะตระหนักถึงการป้องกันการแพร่เชื้อ
และดำเนินการในแนวทางเดียวกัน ในทางแนวทางเดียวกันนี้เช่นกัน
โดยคำสั่งและมาตรการทั้งหมดให้เริ่ม

ผมเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ดีครับ
และไม่ต้องการใช้มาตรการตามกฎหมาย
ในการบังคับลงโทษพี่น้องประชาชน

เป็นเชื้อที่แพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ
และการจะควบคุมโรคจำเป็นอย่างยิ่ง
จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคน

ดังนั้นผมจึงขอร้องทุกๆท่าน

และให้ความร่วมมือกับมาตรการ

เชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ใกล้ตัวเรา

ตัวเราเองคนที่เรารักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
หรือเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ที่จะติดต่อด้วยกันทางนั้นนะครับ
ผมขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นว่าพวกเราได้ทำงานอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครทุกฝ่าย
ได้ทำงานกันอย่างเต็มกำลังในการคัดกรองและรักษาผู้ป่วย
รวมถึงทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะทุกๆวันไม่หยุด
แม้กระทั่งเวลาที่ท่าน นอนในยามค่ำคืนท่านนอน
แต่คนของเราก็ยังทำงานอยู่สุดท้ายนี้อย่างที่ผมได้พูดทุกครั้ง
ผมเข้าใจดีว่าการใช้อำนาจหน้าที่ ที่จะปิดสถานที่ต่างๆ
จะก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่ผมขอให้ทุกท่าน
คำนึงถึงคุณค่าของการมีชีวิตเหนือสิ่งอื่นใด
การอยู่บ้านของท่านคือการช่วยชาติ ป้องกันการคุกคามของโควิด สิบเก้า
เพื่อพวกเราทุกคน
กรุงเทพมหานครจะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและเราจะผ่านวิกฤต
ครั้งนี้ไปด้วยกันทั้งกรุงเทพมหานครและ คนในประเทศไทยนะครับ